ดูคลิปที่มีผู้โดยสารรถเมษายหนึ่งหนึ่งห้าเขาถ่ายเอาไว้ได้เขาบอกว่าเนี่ยนะรถเมย์ขับรถซิ่ง
แข่งกันไม่ยอมจอดป้ายไม่รับไม่ส่งผู้โดยสารไปดูคลิปเลยครับ
เขาก็ใช้บริการอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ก็ดูจากความเร็วของรถแล้วก็ก็ประมาณนึง
แล้วก็มีคันหน้าอยู่คันนี้ก็ขับตามไปเนี่ยครับ
ก็ความยาวของคลิปนี้นะค่อนข้างจะยาวเหมือนกันรถเมย์ขับตามไปสองคัน
ผู้โพสต์บอกว่าเป็นสายหนึ่งหนึ่งห้าวิ่งสวนสยามสาธรณ์ แล้วก็เขียนข้อความว่า
แจ้งคนขับรถเมย์ที่ไหนได้บ้างสายหนึ่งหนึ่งห้าขับรถแข่งกันมาตั้งแต่ขึ้นยันลง
เวียงไปเวียงมาจนสยองเขาบอกว่าจนสมองจะไหลออกมาจากรูหูและ
นั้นเลยนะฮะผู้โดยสารก็ไม่จอดรับคนโบกก็โบกไปเอาแต่แข่งกัน
ด่ากันไปมาขนาดสายเดียวกันก็ยังด่ากันเองผู้โดยสารบนรถเหมือนชีวิตจะดับสิ้น
นี่ขนาดมีข่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าสายหนึ่งหนึ่งห้าแข่งกันจนเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์เขาจนตาย
นะฮะกับชนผู้หญิงขาดสามท่อน
ก็ยังไม่สำนึกขับรถเหมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตแล้ว
ฝากถึงนายกคนใหม่ซึ่งเป็นใครก็ยังไม่รู้ให้จัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ไม่อยากตายบนรถเมย์ ผู้โพสต์เป็นผู้หญิงนะครับนะฮะ
ทีมข่าวก็ลงไปที่พื้นที่เลยครับไปที่ท่ารถเมย์ของสายหนึ่งหนึ่งห้า
ก็ไปถามว่าเหตุการณ์มันเป็นมาเป็นไปยังไงไหนบอกมาสิ
นะฮะก็มีการยืนยันจากในท่าและคนขับรถเมย์ในคลิปว่าไม่ได้แข่งนะ
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากันด้วยไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ทำงานกันมาสิบปีแล้วไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เลย
ในคลิปก็จะเห็นว่าไม่เห็นไม่เห็นว่ามีการแข่งกันเลย
งงเหมือนกันว่าคนถ่ายคลิปเนี่ยไปโพสต์เพื่อให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำไม
อันนี้นายท่ากับคนขับรถเมย์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการแข่ง แล้วเมื่อมาถึงป้ายก็จอดรถรับส่งผู้โดยสารกันตามปกติ
แต่อาจจะเป็นการขับขับซิ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อาจจะเป็นการใช้ความเร็วเยอะไปนิดนึงหรือเปล่า นะครับ